เดี๋ยวเล่าความเชื่อให้ฟังนิดนึงด้วยเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยซุดพังถล่มลงมา
อืมแต่มันมีมุมของความเชื่อที่เขาเชื่อว่านี่คืออาถรรพ์
อาถรรพ์รังต่อหัวเสือ อะเดี๋ยวดูเหตุการณ์ก่อนนะคะ เหรอ
คือพังถล่มลงมาแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
คือมีต่อหัวเสือมาทำรังขนาดใหญ่ที่ศาลเจ้ารัศมีความกว้างประมาณสามสิบเซนติเมตร
แล้วก็ปกคลุมทับสารเจ้าแบบมิดชิดเลยเรียกได้ว่ามองไม่เห็นสารเจ้าเลยอะค่ะ
อ่านี่นะคะรังต่อหัวเสือ คนเห็นก็ตกใจเนอะก็รังใหญ่อะค่ะ
เขาก็เลยมองว่าอาถรรพ์รังต่อหัวเสือหรือเปล่าที่มาทำรังทับศาลเจ้า
ทำให้เจ้าของบ้านตรงเนี้ยต้องไร้ที่อยู่ อืม
เป็นสาเหตุที่ทำให้หลังคาโครงสร้างซุดตัวลงมาอย่างที่เห็นในภาพ
ขออนุญาตอยู่อาศัยอย่างนี้ค่ะนี่ต้องไหว้แบบนี้ค่ะ
ขออนุญาตอยู่อาศัย ใช่ค่ะ

ครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณนี้ด้วย
ให้สัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวไปดูความเสียหายกันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
บ้านเลขที่สามสิบเอ็ดหมู่หกที่สัตหีบชลบุรี
นี่ค่ะ จัวบ้านคานบ้าน
คือมันพังถล่มลงมาเลย
นาวาโทจรูนอายุหกสิบแปดเป็นเจ้าของบ้านนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิงหาคมประมาณทุ่มนึง
นั่งอยู่ในบ้านได้ยินเสียงดังเสียงดังมากเหมือนบ้านจะแตก
เพื่อนบ้านตะโกนบอกวิ่งออกมาวิ่งออกมา
วิ่งออกทางหลังบ้านอุ้ยโชคดีวิ่งออกมาทันนะคะ
ส่วนคนไปโยงว่าเกี่ยวกับอาถรรพ์รังต่อหัวเสือ
ที่ไปทำรังทับสารเจ้าที่แล้วทำให้เกิดอาเภษหรือเปล่า
เจ้าของบ้านบอกว่าเอาจริงนะไม่น่าจะเกี่ยว
เพราะเป็นบ้านที่คนละบ้านเลขที่กัน
แต่ก็ไปไหว้เอาไว้เพื่อความสบายใจนั่นแหละ
เห็นภาพไปไหว้เมื่อสักครู่นะคะ
ตรงหน้าบ้านก็จะมีหลานกับเพื่อนเขา
รวมสามคนนั่งกินข้าวกันอยู่
ลุงก็อยู่ในบ้านเมื่อมันเกิดเสียงดัง
เป๊ะหลานก็เลยวิ่งลงไปที่ถนนไปดู
มันก็เลยพ้นจากพื้นที่ถล่มลงไป

ตามคลิปที่เห็นนั้นก็บอกให้ออกมาหลังบ้านออกมาหลังบ้าน
ลุงก็ได้สติตรงนั้นก็ออกมาทางหลังบ้าน

ก็เลยปลอดภัยกันทั้งหมดทั้งครอบครัว

บอกว่าตอนเห็นกระเบื้องหลังคาบางส่วน

มันค่อยล่วงมาทีละหน่อยไงคะตอนแรกอะ

แป๊บเดียวแล้วโครมลงมาแบบอย่างที่เห็นในคลิป
เพราะดีมากนะคะที่วิ่งออกมาได้ทัน

ก็จะมีคนมาใช้บริการตู้น้ำหยอดเหรียญ

ก็คือจุดที่หลังคาถล่มเลยมันมีเห็นไหมคะ

ดีนะจังหวะที่มันเกิดเรื่องไม่มีคน

คนพวกนี้เขาขี่มอไซค์กลับเขาเข้ามาบ้านวันต้นเนี่ย

หรือว่าบางคนไปซักผ้าแล้วไปเอาผ้าไปใส่แล้ว
ได้เวลาที่เครื่องที่มันจะเสร็จแล้ว
เขาก็จะเดินมารอเนี่ยมันจังหวะช่วงเวลานี้พอดีเลยเหมือนกัน

นี่คือก็เลยโชคดีมาก
เอาจริงชาวบ้านเขาก็บอกว่าสงสัยฝนตกบ่อยนั่นแหละ
หลังคาคงมีรอยรั่วน้ำฝนหยดลงมา
น้ำฝนสะสมมันรับน้ำหนักไม่ไหวเลยถล่มลงมา
ก็เนี่ยค่ะประสานผู้รับเหมามารื้ออาคารที่พังแล้วนะคะ
ทางครอบครัวก็เลยอบพยพไปอยู่โรงรถค่ะไปอยู่โรงรถชั่วคราวกันก่อน